นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมขับรถขับราเคยลืมปิดกระโปรงท้ายไหม?
อืมเคย เคย ผมก็เคยนะฮะบางทีรถข้างๆก็มาปีนปีน
ปีนผมก็อะไรอะพี่ปีนผมทำไมอะ
แต่บางทีระวังนะไอ้ปีนแบบนี้มันเหมือนจะหาเรื่องหรือเปล่าไงบางที
ก็ฟังกันให้ดีก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาปีนปีนปีนปีนเสร็จเขาก็ชี้เนี่ยกระโป๊กแล้วเขาพูดมา
กระโปรงหลังแต่เราก็อ่านปากเขาอ๋อขอบคุณครับพี่
แล้วก็รีบจอดข้างทางลงไปปิดกระโปรงหลังซะนะดีที่มันไม่
อะไรเดี๋ยวพังเงิบเงิบออกมา
แล้วก็ดีที่คุณอ่านปากรู้เรื่องแล้วเข้าใจไม่หัวร้อนไม่โมโห
ไม่เหมือนกรณีนี้ครับ โลกออนไลน์เนี่ยเขามีการแชร์คลิปคลิปนี้ความยาวสักประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการทำบุญบูชาโทษ
โปรดสัตว์ได้บาปอย่างนี้หรอ ไม่ใช่ อะไรประมาณนี้เขาบอกว่า
หนุ่มใบเกอร์ขี่รถจักรยานยนต์แล้วไปเจอแท็กซี่คันหนึ่งลืมปิดกระโปรงหลัง
ใบเกอร์คนนี้ก็หวังดีครับก็เลยปิดกระโปรงหลังให้พี่เขาเลย

ถ้าเกิดว่าอ่านแค่นี้ก็ดีนี่ ก็ดีฮะแต่ที่มันไม่ดีเพราะว่าถูกแท็กซี่ด่ายับเลยนะฮะ

ค่ะ ไม่ได้ปิด ผมไม่ได้ปิดฝาโปรง ฝากระโปรงพี่ไม่ได้ปิด ก็ไม่ปิดก็ทำที่ค่อยก็ได้ไม่ต้อง อ่า
ผมก็ปิดให้พี่ไง
ค่อยก็ได้ ทำแบบว่ามันก็โกรธแค้นกันมาเป็นสิบสิบปีอะ ปิดให้พี่ ไม่ใช่ ก็ปิดให้พี่ไง เขาปิดค่อย
อ โอ้โหผมปิดให้พี่ยัง
บ่นผมอีกเลย ไม่ต้องเป็นคนดีหรอกทำแบบนี้เขาเรียกว่าเจตนาดีแต่ว่า
โอ้ยพี่เอ้ยก็พี่ไม่ได้ปิดเนาะ
นี่เป็นทรัพย์สินส่วนตัว โอเคโอเค

โอ้โหก็โดนด่าอย่างนี้เราอุตส่าหวังดีอะ

เพราะว่าเขาพอปริ้นต์เสร็จแล้วปุ๊บเขาชี้ปุ๊บแล้วก็รีบปิดให้เลย
คือคงไม่ได้ขับไปข้างหน้าแล้วก็ถามพี่

ข้อความบอกว่าผมเห็นพี่แท็กซี่ลืมปิดกระโปรงหลังรถ
จอดบีบแตรเรียกแล้วปิดให้วงเล็บอาจจะปิดแรงไปหน่อย
พอมาจอดด้านข้างรถพี่แท็กซี่ก็เปิดกระจกมาหน้าตาไม่พอใจ
ผมก็บอกดีว่าพี่พี่ลืมปิดกระโปรงหลังผมเลยปิดให้นะ
แต่พี่แท็กซี่ก็เหมือนไม่รับฟังโมโหโวยวายต่อหน้าผู้โดยสารครับ
ผมให้เกียรติช่วยพี่แต่พี่ไม่ให้เกียรติผมไม่เป็นไร
แต่พี่ก็ควรให้เกียรติผู้โดยสารที่มากับพี่ด้วยนะครับ
ถ้าผมช่วยพี่แล้วทำให้ทรัพย์สินพี่เสียหายผมก็ต้องขอโทษ
แน่นอนแหละคนโพสต์ก็คือใบเกอร์คนนี้
คนขี่รถจักรยานยนต์คนนี้เขาก็โพสต์ไว้
เมื่อเรื่องนี้ถูกโพสต์ออกไปมีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลยนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่าพี่โชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยโอ้โหทำไมถึงอารมณ์ขึ้นเร็วจัง

เรื่องนี้คุณวัชรีดวงใสทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เดินทางไปพบกับคุณสุพศมงคลคูณหรือว่าบอส

เล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวเกิดขึ้นที่แยกอโศก
เวลาเก้านาฬิกาของเมื่อวานนี้นี่เองสดร้อนเลย
ระหว่างที่เขากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ก็เห็นรถแท็กซี่คันดังกล่าวไม่ได้ปิดกระโปรงหลังรถ
เขาพยายามกดแตรแล้วก็เป็นสัญญาณบอกนะฮะ
แล้วเขาก็อาจจะมือเร็วไปหน่อย

กลัวว่าเดี๋ยวท้ายรถมันจะ กระเดิดออกมา
และเป็นอันตรายต่อการขับขี่อีกนะครับ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ปิดท้ายรถแรง

พี่แท็กซี่คันหนึ่งเขาลืมปิดฝากระโปรงรถ
ผมก็คิดว่าเดี๋ยวรอรถหยุดเลยผมจะปิดให้

ก็ก่อนจะปิดเนี่ยผมก็มีการส่งสัญญาณบอกเขาก่อนว่า

แล้วก็มองกระจกข้างว่าก็ชี้ไปที่กระจกกระโปรงหลังว่า

ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะขอบคุณหรืออะไรหรอกครับ
แค่คิดว่าเออ ผมยักหน้าให้ตอนขับผ่านก็จบแล้วอะไรแค่แค่นี้

แล้วเขาเหมือนตะโกนออกมาดังมาก
ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่คำขอบคุณแล้ว
ใส่อารมณ์ใส่ผมดึงคือคือหน้าเขาซีเรียสมาก
ผมก็เลยแบบเฮ้ยผมทำผิดอะไรขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเขาบอกไม่ได้ว่าแต่คุณ คำพูดคำนี้เลยพี่ผมก็ตกใจมากแล้วผมก็ไม่ได้ ก็เลยคิดว่าเฮ้ย
ผมว่ามันมันไม่โอเคไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยพยายามเริ่ม เริ่ม เริ่มออกดีกว่าเพราะว่าเขาเริ่มอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ย
พอผมบีบแกปุ๊บผมก็สังเกตว่าพี่โชเฟอร์เขามองกระจกหรือเปล่าซึ่งเขามองมาผมก็เลยชี้ไปที่กระโปรงหลังแล้วผมก็ปิดปึ้งแค่นั้นเองครับผมเห็นว่าเขามองเพราะผมส่งสัญญาณก่อนแล้ว
ซึ่งไม่ใช่อยู่ดีผมไปปิดเลย

ส่วนมากถ้าคนขับรถทั่วไปเนี่ยฝากระโปรงหลังมันเปิดเนี่ย

ซึ่งวันนั้นผมขับเมื่อเช้าผมขับ
แล้วผมมีมีอยู่มือเดียว แล้วผมขับรถ control ในเมืองด้วย

ผมก็ซึ่งไม่รู้ว่าผมแรงเยอะหรือเปล่าที่ผมไม่รู้นะครับ

หรือว่าใต้รถเขาเสียหายหรือว่าอะไรเลยครับ
คือคุณสุพธเขาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
น้อยใจ คือน้อยใจ

มันกลับโดนคำด่านะฮะและมีคำหยาบอยู่ด้วยนะครับ
เขาก็ด่าผมต่อหน้าผู้โดยสารของพี่แท็กซี่เขาด้วย
แล้วผมก็เหมือนอายผู้โดยสารของเขาด้วยเหมือนกันนะครับค่ะ
ไม่คิดว่าสิ่งที่เขาทำมันจะกลายเป็นให้โทษกับเขาซะงั้น
เรื่องนี้ก็มีคนแชร์เรื่องราวของเขาต่อไปเยอะเลย

ว่าจะมีคนสนใจและแชร์เรื่องนี้ต่อกันในโลกโซเชียลเยอะ
คุณผู้ชมครับเราก็สอบถามจากนายกมลบุรณพงศ์

ก็เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีผ่านทางโทรศัพท์
บอกว่าเบื้องต้นได้ดูคลิปนี้แล้ว
ก็ได้ตรวจสอบว่าเข้าข่ายความผิดกฎหมายใดบ้าง
ก็พบว่าเบื้องต้นยังไม่ผิดกฎหมายนะ
เพราะในพระราชบัญญัติรถยนต์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง

ผู้ขับรถโดยสารสาธารณะต้องไม่สูบบุหรี่
ไม่กระทำใดในลักษณะก่อความรำคาญ

และไม่กล่าววาจาไม่สุภาพเสียดสีดูหมินก้าวร้าว

แต่ตอนนี้แท็กซี่คือเขาไม่ได้ด่าผู้โดยสารไง

เหตุการณ์นี้ก็เลยยังไม่เข้าข่ายความผิด

แต่จากคลิปคนขับแท็กซี่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม

ก็จะต้องเชิญมาพูดตักเตือนเรื่องของพฤติกรรม
และเรื่องของอารมณ์ต่อไปด้วยนะครับ

คนเขาหวังดี ดันโดนแท็กซี่ว่าเผือกซะงั้นอืม

ก็นั่นน่ะสิทำตัวไม่ถูกเลยจะทำยังไงดีล่ะ